เพื่อไปอร่อยล้ำกับก๋วยเตี๋ยวน้ำตกสุดเข้มข้นจากร้านอย่างเก่า
เตี๋ยวตกชามระเบิดตามด้วยข้าวซอยเนื้อน่องลาย
และขนมจีนน้ำเงี้ยวรอบดึกที่ร้านน้ำเงี้ยวนะ
ในเล่าเส้นเป็นเรื่องออนทัวร์วันเสาร์ที่ สิบสาม สิงหาคม